มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

คนมันชอบนินทาน่ะ ครับ
เราเป็นคนที่ไม่ได้มีเคราะห์แบบอุบัติเหตุ

มันมีเทพอะไรที่ไหว้แบบสลายเคราะห์เรื่องคนนินทาไหม
มีเขาเรียกว่าเทพสามตา

ตรงนี้เนี่ยตามคัมภีร์คือ
เราสามารถจะมาขอพรนะครับ
ทั้งถูกนินทาและทั้งนินทาเขาโดยโดย

และเรื่องที่ถูกใส่ความให้เป็นความคดีความได้ด้วย

อาจารย์ภาวะเนี่ยมีมีภาษาจีนส่วนอะไรไม่รู้ว่ายังไงอาจารย์ภาวะ
อธิษฐานเราอธิษฐานแบบคนไทยเลยดีกว่าไหม โอเคได้ครับ
ครับ ข้าแต่เทพเอ้อหลังเสริญ ข้าพเจ้านายนาวินอมิตาเรืองกิจ อาจารย์รักษ์เลขานิเทศ
ในวันนี้มีความตั้งจิตตั้งใจเป็นหนึ่งเดียว ที่จะมาอธิษฐานขอพร ให้กับข้าพเจ้าทั้งสอง
ด้วยบุญญาฤทธิ์บารมีแห่งเทพเอ้อหลังเสริญจงประทานรัศมีให้กับข้าพเจ้าทั้งสอง
ด้วยดวงตาที่สามของท่าน เมื่อเปิดมองเห็นแล้ว สิ่งที่เป็นความสิ่งที่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีนั้น
จงสะท้อนกลับไปสู่ผู้ที่คิด และจงบังเกิดแสงสว่างดวงตาอันเป็นธรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า และขอให้บุญญาฤทธิ์นี้จงบังเกิดเป็นบารมีแก่ข้าพเจ้า
นับจากนี้สืบไปด้วยเทอญ
ไอ้เซียมซีนี่มันทำให้ผมรู้สึกดีหลายอย่างใบที่สองนะอาจารย์นะ
แต่ว่าถามถึงเนื้อคู่มิได้ชมสมประสงค์แม่
อย่างนี้แปลว่าผมเนี่ยโดดเดี่ยว
มันจะมีอะไรที่ช่วยเสริมไหมว่า
เอออย่างน้อยไม่ได้คู่มาครองแนบสนิทชิดใกล้
ก็ขอให้มีแฟนรายการแฟนคลับรักไข้เมตตา
หรือเกิดใครอยากจะมีคู่แล้วปีนี้ไม่มีเคราะห์

หรือใครที่เป็นคู่กันแล้วทะเลาะกันอยากให้ครอบครัวนั้นอบอุ่นมีเทพแบบนี้ไหม
นี่ครับคนจีนเขาเรียกว่าก๊วยเหล่ากง
เขาบอกว่าการทำพิธีขอด้ายแดงผูกข้อมือ

เขาจะมีสายสินนะครับเชื่อมโยงจากไม้เท้าท่าน
บนหัดบนมือขวานะครับ
แล้วก็มาที่พานนี้มีด้ายแดงอยู่นะ
การทำพิธีขอให้ด้ายแดงผูกข้อมือเพื่อความเป็นเพื่อความรักที่มั่นคงมีคนรักใคร่
หรือเจอคู่รักรักแท้สมหวังสมปรารถนาในความรัก
ถวายเทียนหนึ่งคู่ อ๋อเทียนแบบนี้นะ นะครับ ครับครับ
เมื่อจุดเทียนแล้วให้อธิษฐานขอพรนำ
แดงมาผูกเที่ยวข้อมือผู้ชายผูกซ้ายผู้หญิงผูกขวา
อ่าท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า อยู่กันมามีลูก
หลายคนแต่ความคิดเห็นไม่เคยลงรอยกันเลย
นั่งรถมาด้วยกันบางทีเถียงกันตั้งแต่ทั้งไปทั้งกลับ มา
ถึงกัน ต้อง ต้องมาไหว้เว้ยเหล่ากง งวยเหล่า กง
เพื่อมาจูนความรู้สึกที่ดี
และเปลี่ยนชีวิตจากความที่ไม่มีความคิดเห็นต่างกัน
จงมาเกิดกับดวงชะตาของตัวเองอย่างยั่งยืน

ก็มาอธิษฐานขอพรได้นะครับ
แล้วขอให้เราพบเนื้อคู่ที่เป็นมงคล
โอ้โหนี่จรสำคัญแล้วนะ ครับ

ไอ้คนนินทาก็ไหว้ขอให้มันหมดไปแล้ว
ทีนี้ความรักสมหวังแล้ว

มีครับเทพเจ้าแห่งเงินตาโชคลาภ

มาที่นี่ผมต้องเอากระเป๋ามาด้วยครับ

อันนี้เป็นวิหารเทพเจ้าแห่งเงินตรา
วิหารเทพเจ้าแห่งโชคราบและเงินตรา

อันนี้อาจารย์ก็ต้องเอากระเป๋าของอาจารย์ตั้งก่อน

เปิดให้เรียบร้อย ตั้งจิต สวดการถวายอันนี้ก็จะมีเขียนนะครับ นำกระเป๋าสตังค์อธิษฐาน
ปพังพรหัว หางจรด

แต่องค์ชัยสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคราบและเงินตรา
ข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศมาสักการะท่าน
สืบเนื่องจากประถมจนถึงปัจจุบัน

ได้ขอฝากดวงชะตาในการคุ้มครองของท่าน

เมื่อนำแผ่นนี้ติดไว้ใน
ซุ้มขององค์ชัยสิงเอี๊ยะ

จงให้แสงสว่างแห่งโชคราบและเงินรา
เกิดขึ้นในสัมมาอาชีวะของข้าพเจ้า
ทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมา

ท่านจงประธานโชคราบและเงินตรา

ขอแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมาทำให้ครบแปดนะครับ ขอแก้แหวนเงินทองเทมาไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา

จงเกิดทองคำเกิดเงินตรา

นั้นเป็นที่สุดด้วยเถิน

ประชาชนก็มาร่วมสการะ

คืนวันที่สิบห้าจนถึงเช้าวันที่สิบหก

อันนี้เราต้องติดชื่อก่อนอาจารย์ ใช่นี่

ชื่อนี้เนี่ย บูชาไอ้แผ่นนี้
เราเราไปบูชาตรงไหนอาจารย์ เนี่ยไปไปติดตรงไหน ครับติดที่ปีเกิดของเราที่ปีกุลเราเกิดปีกุล นะครับ เกิดปีกุล นะครับอ่านี่แหละครับเห็นไหมครับเขา จะเป็นล็อกล็อกช่องช่อง นะครับ เป็นอ่าสมมติเนี่ย อ่า ติด เอาชอบชอบเอาท่อไหน
ให้มีโชคมีราบและเงินตราไปตลอดปี
อันนี้ของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับ ครับ
ผมขอตั้งจิตอธิษฐานให้อาจารย์ในฐานะประธานพุทธฐานเจี๊ยกลิ้ม

ข้าพเจ้า นายนาวิน อมิตาเรืองกิจ

ตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์ชัยสิงเอี๊ยะ

หากมนุษย์รูปนามใด
บริษัทใดที่มีลายเซ็นและมีหนังสือ
ตลอดจนเป็นสัญลักษณ์ลายเซ็นของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
ที่อยู่ภายใต้เทพเจ้าแห่งเงินตรานี้
จงเปรียบประดุดดังมีเงินทองแก้วแหวนสรรพสิ่งที่เป็นมงคล
จงหลั่งไหลเข้ามาสู่เคหสถานบริษัทนั้นๆ
เพราะอาจารย์ลักษณ์เป็นผู้ที่ทำความมงคลแก่พระพุทธศาสนาด้วยบุญกุศลนี้
จงบังเกิดชื่อนี้เป็นมงคลขอเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตา
จงได้ประทานพรนี้แก่อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศด้วยเทอญ

สาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานในนามของรายการมูไนท์ ไทยรัฐทีวี
ต่อหน้าองค์เทพเจ้าโชคราบและเงินตรา อันศักดิ์สิทธิ์
ตามพรที่อาจารย์นาวินอมิตาเริงกิจ
ประธานมูลนิธิ จีเต็กลิม

ให้พรอธิษฐานให้เกิดทรัพย์และสมบัตินานาประการ
จงสำเร็จถึงท่านเนื่องในวาระชิวอีกตุดจีนที่จะมาถึงในวันที่สิบห้า

จากนี้ขอให้เฮงเฮงห่อห่อตัวทังตัวทังเงินทองไหลมาเทมาครับ

ที่เป็นวันที่ชาวจีนทั่วโลก

รอคอยเพื่อรับโชคลาภและเงินตรา
ไหว้รับท่านจากที่เสด็จขึ้นสวรรค์
คืออย่างนี้ครับคนจีนเนี่ยเขาจะมีวันส่งเจ้าเตาขึ้นสวรรค์
ปีนี้ตรงกับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และในค่ำคืนของวันชิวอิกตุดจีน

จะเป็นมหามงคลที่ทุกคนจะรอไหว้ครั้งแรก
และเทพเจ้าโชคลาภและเงินตราที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองหางโจ

วัดลิงอินซื่อที่บนหน้าผาหิน ประเทศจีน ใช่ครับ บัตรนี้
องค์เทพเจ้าโชคราบและเงินตราที่ใหญ่ที่สุดในโลก
น้ำหนัก หกหมื่น กิโลเกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย
องค์ไฉสิงเอี๊ยะปางมหาเศรษฐีชัมพล
สร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบเทวรูปที่แท้จริง
โดยใช้หลักของโหราศาสตร์ห่วงจุ้ยตลอดจนศาสตร์ชั้นสูงของจีน
มือข้างขวาขององค์ไฉสิงเอี๊ยะจะถือลูกแก้วมณี
ข้างซ้ายถือพังพร ท่านจะบีบคอพังพร
เพื่อให้พังพรอ้าปากคลายแก้วแหวนเงินทองออกมา
เป็นเคล็ดตามแบบฉบับโบราณ
คืนวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบหกเป็นวันต้อนรับไฉสิงเอี๊ยะ
จีแต๊กลิ้มจัดไหม จัดครับปีนี้
โดยเฉพาะเราจะได้พบกันทั้งสามท่าน

อาจารย์ธนาคร ตัณวัชนาการ และผม
เป็นครั้งแรกที่เราจะมาร่วมคอนขอพิธีลำลึก สิบสอง ปี

ผมก็เหมือนกันวันนั้นที่ผมเพิ่งออกจากเล่งโนยี่
ผมก็มาเจออาจารย์แล้วก็ทำแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วเราก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ
ดังนั้นโอกาสนี้จะเปิดขุมทรัพย์ให้กับประเทศไทย

คืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้พบกันที่จีเต็กลิม
ตั้งแต่ตอนเย็นค่ำไปจนถึงเช้า
และสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดใครมาก่อนรวยก่อน

จะได้รวยฉับพลันทันใจที่สำคัญนะครับ

ผมจัดให้ณมูไนท์ไทยรัฐทีวี
คุณอย่าพลาดแม้แต่สักตอนเดียว
รับรองชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงฟันธง

เราจะส่งให้อาม่าอากงหรือผู้ที่จากไปแล้ว
เขาบอกว่าจะต้องเผาหูผ่านทางก่อน

ไหว้มีอยู่ปีนึงลืมลุนมาไหว้

ก็ก่อนเข้าบ้านก็เห็นเต็มหน้าบ้านมายืนรอจริง
หมามาหอนเต็มหน้าบ้าน